ดูครอบครัวสุดน่ารักกันบ้างนะคะคุณเมย์เฟื่องอารมณ์ค่ะ
ก็ไปออกงานอีเวนต์แล้วมีประเด็นที่ต้องให้ถามกัน
เพราะว่าเมื่อวันก่อนไปออกรายการสามแซ่บ
แล้วพูดประโยคนึงว่าเดี๋ยวจะหาสามีใหม่แล้ว
โอ้โหเท่านั้นแหละคุณก็เป็นประเด็นให้เราได้ต้องถามกันนะคะ

กระแสจะสะดุ้งหรือเปล่าเขาบอกว่ายังไงบ้าง

เอ๋เขาแบบว่าบอกพี่ป๋ออะไรก่อนใช่ไหม
เขาบอกว่าตอนนี้เขาสวยมากใช่ไหม
แบบว่าพี่ป๋อห่วงมากอะไร
เขาก็เลยพูดขึ้นมาแล้วทางพิธีกรก็เลยบอกว่าให้ลองดู
เหมือนกับให้ทุกคนลองทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่หนุ่มเห็นไหมไม่
พูดว่าอะไร พี่หนุ่มเห็นไหมกรรชัยใช่ไหม กรรชัย เห็นเขาก็รู้อะค่ะว่าว่าเป็นแบบมุกอะไรอย่างเงี้ยเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ไม่รู้ว่าไม่จริงเลย
ก็ขำๆสร้างสีสันให้รายการนะคะ

ว่าซุปตารุ่นน้องในวัยสี่สิบยังฮอตคนนี้นะคะ
บอกเลยว่าแรงดีไม่มีตกนะคะ
ส่วนไฮโซโพกจะเป็นตัวจริงหรือเปล่า

พี่อ้ำนั้นอยากมีลูกจริงหรือไม่

คือเรื่องคอนเฟิร์มนี้เมย์ไม่ทราบจริงนะคะ

จริงแล้วเป็นเพื่อนกันมากันมาก่อนทุกคนนะคะ
แต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะแบบมันใช่หรือเปล่า

อ้ำก็มีพูดนะมีหลุดพูดมาเหมือนกันว่าเออ
จริงอ้ำก็อยากมีลูกนะพี่เมย์
แต่แบบยิ่งเห็นมายูเขาก็บอกว่า

แต่ว่าหาให้ได้ก่อนหาจุดหาจุดให้ได้ก่อนแล้วค่อยมีอะไรอย่างนี้

จุดคือหาสามีให้ได้ก่อนนั่นเองนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะสี่สิบยังแจ๋วแบบนี้
เชื่อว่าอีกไม่นานอย่างแน่นอนนะคะ